ที่ชัยนาธค่ะคุณผู้ชมโอ้โหชาวบ้านแตกตื่นกัน
เพราะว่าไปเจอระเบิดแล้วลักษณะระเบิดเนี่ยมันเหมือนซีโฟ
ซีโฟนี่คืออนุภาพมันร้ายแรงมากนะคะรัศมีการทำลายล้างเนี่ยเป็นกิโลครับ
เขาก็ตกใจกันใหญ่เลยค่ะก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะคะ
เอายางมาครอบเอาอะไรมาดูกัน เนี่ยค่ะหน้าตาแบบนี้ อืม
แต่เห็นอย่างนี้ก็ตกใจนะ ใช่เพราะว่ามันเป็นลักษณะวัตถุที่
ถูกพันด้วยเทปพันสายไฟสีดำต่อสายไฟกับแบตเตอรี่ขนาดสิบสองโวลต์ค่ะ
มีส่งมีสายเป็นเราเราเดินไปเจอเราก็ต้องแบบ ระเบิด ก็ต้องพังงะค่ะ
ใช่ซึ่งนี่นี่ก็คือที่ตำบลห้วยกรดนะคะอำเภอสรรคบุรี
รักษาความสงบเรียบร้อยประจำอำเภอสรรคบุรีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เชี่ยวชาญชำนาญมากันหมดแล้วค่ะต้องมาตรวจสอบว่าตกลงแล้วมันคืออะไร
เนี่ยคือตัดกันแบบกล้ากลัวกลัวนะคืออย่างอย่าง
แรกเลยเนี่ยเอายางมาครอบดูก่อนเพื่อป้องกันเรื่องของอ่า
รัศมีถ้าเกิดว่ามันระเบิดขึ้นมานะคะแล้วก็เนี่ยให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาตรวจสอบ
แล้วก็พยายามตัดดูแต่ตอนนี้นี่คือเขาตรวจสอบจนพบมั่นใจแล้ว
ใช่ไหมที่มาจับจับเนี่ยไม่ใช่ว่ายังไม่ได้ตรวจสอบ ตรวจสอบแล้วค่ะมั่นใจแล้วนี่ไง
ของปลอม เนี่ยพอตรวจสอบไปแล้วเพราะว่าตัดสายไฟแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรระเบิดเกิดขึ้น
เพราะว่าตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยไม่มีตัวจุดระเบิดตัดสายไฟปุ๊บก็แกะวัตถุออกมาดูเลย
ระเบิดปลอม คนที่เจอระเบิดอันนี้วัตถุอันนี้อันแรกเนี่ยนะคะก็คือจ่าสิบเอกพัชระศรีวสุธากุล
พนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลห้วยกรดค่ะ
คือช่วงเช้าเนี่ยมีชาวบ้านโทรมาแจ้งเขาว่ามีระเบิดวางอยู่ตรงสะพานกลางหมู่บ้าน
เขาเป็นคนแรกที่มาถึงที่เกิดเหตุก็เลยเอายางรถยนต์มาครอบไว้ก่อน
แล้วก็ติดตามแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญให้รีบเข้ามาตรวจสอบ
ยายยายข้างบ้านเขาไปซื้อกับข้าวแล้วก็พบแล้วก็โทรไปบอกสพ
สทสทก็โทรแจ้งผมผมก็มาที่เกิดเหตุแล้วก็เอายางมาครอบไว้
แล้วก็เอากลวยมาตั้งกันคนประมาณหกโมงเช้าครับ
มีเหตุแบบแจ้งแบบความเท็จบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ แจ้งแบบไหนอะคะ หลอกว่า

ก็เจตนาแน่นอนคือต้องการก่อกวนนะทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว
คงเป็นวัยรุ่นในพื้นที่ตำรวจเชื่อนะครับ
เพราะว่าถ้าพวกมือบอลแล้วมันทำมาอะไรพวกนี้แล้วจะทิ้ง